กลับมาเบรกนี้ค่ะมาดูสาวพันธ์วรการกันหน่อยนะคะ
หายหน้าหายตาไปนานแล้วก็ปล่อยซิงเกิลมา
แต่บอกเลยว่าแฟนเพลงยังคงรออยู่เพราะว่าสังเกตจากยอดวิวเลยค่ะ
ตอนนี้โอ้โหพุ่งขึ้นยิ่งกว่าหุ้นอีกนะคุณนะ

ล่าสุดเจอเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าหันมาลุยงานเพลงแบบเต็มที่
แบบว่าถวายชีวิตให้เลย
สำหรับใครที่ลุ้นเรื่องเบบีรอไปก่อนนะ
พัฒน์ว่างั้นเจ้าตัวก็ไม่ได้กดดันอะไร
ปล่อยคุณสาเป็นธรรมชาติไปนะคะ
ส่วนเรื่องความเฮงเรื่องตัวเลขที่ถูกลอตเตอรี่
หลายต่อหลายงวดติดจนแฟนคลับเนี่ยยกให้เลยนะว่าเป็นเจ้าแม่เลขเด็ด
พันธุ์ก็ยิ้มรับนะคะแล้วก็ประกาศเลยว่า
ฉันนี่แหละนักเสี่ยงโชคตัวยงผู้ไม่แพ้ค่ะ
งวดก่อนหน้านี้ถูก
ฝันว่ายายมากระซิบข้างหูว่าหกแปด

แต่ว่าถ้าวันไหนที่เราไม่ถูกเราก็จะเงียบๆวันไหนเราถูกเราก็จะโพสต์ บอกแล้ววันวาเลนไทน์ยังไม่เดียวดาย
วันที่สิบหก เดี๋ยวรอลุ้นกันหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะกับการออกสลากรางวัลรัฐบาลนะคะ เออ นะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคุณพันธุ์นี่เขาสวยขึ้นมากจริงๆนะยิ่ง แต่งงานไปแล้วยิ่งสวยนะ ใช่